เคยได้ยินกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ใช่ไหม เคย
อันนี้กล่องข้าวน้อยฆ่าพ่อ
พ่อเลี้ยงค่ะโมโหหิวไง
พอไม่มีข้าวกินแล้วโอ้โหซัดพ่อซะ
ท้ายที่สุดพ่อเลี้ยงช็อกดับเลยนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยนะคะ
เขาไปที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ที่หนองหานของอุดรค่ะ

ลูกเลี้ยงเนี่ยคือนายวิรัตศรีเพ็งโคตรอายุสามสิบเจ็ดปี
เอาลูกเลี้ยงไปดำเนินคดีที่ห่ออยู่ในผ้าขาว
นี่คือพ่อเลี้ยงนายมานิดคนงานอายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
แล้วไปคุยกับเมียคนตาย
แม่ของผู้ก่อเหตุก็คือนางสุวรรณี
เล่าให้ฟังบอกว่าลูกฉันเนี่ยเดินไปที่ครัวหลังบ้าน

ลูกก็เลยโมโหทุบประตูแล้วก็โวยวาย

แล้วก็บอกลูกที่แม่ต้องปิดประตู

ทางฝั่งนายมานิดเนี่ย
เดินเข้ามาแล้วก็มาทะเลาะกับลูกเลี้ยงจนต่อยกัน

แล้วเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็มาแยก
พ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงออกจากกัน

ลูกเลี้ยงเองก็โมโหไปเอามีดจากห้องนอนมา
จะฟันพ่อเลี้ยงเพื่อนบ้านห้าม
นี่เป็นกราฟิกที่เราทำให้คุณผู้ชมเห็นตอนที่ทะเลาะกันนะ
ทีนี้นักข่าว
ลงพื้นที่ในจุดที่เกิดเหตุค่ะ
ได้คุยกับเพื่อนบ้านที่ไปช่วยหย่าศึก

ตอนที่ลงพื้นที่ไปคุยกับเพื่อนบ้าน

ทั้งสองคนกำลังต่อยกันอยู่

ตอนแรกเหมือนจะจบแต่มันไม่จบสิ
เพราะว่าตอนนั้นฝั่งลูกเลี้ยง
จะเอามีดฟันพ่อเลี้ยงเข้าไปห้ามแล้วนะ
ห้ามนี่ขนาดเพื่อนบ้านนะคุณผู้ชม

แล้วหลังจากนั้นจู่ฝั่งพ่อเลี้ยง

นี่ ช่วยปั๊ม หัวใจแล้วแต่ก็ไม่ฟื้นคืนมาค่ะรวมเสน่ห์
ทีนี้ไปคุยกับตาของผู้ก่อเหตุหน่อย
บอกว่าหลานชอบเสพยาเมาเหล้า

ขู่ขอตังค์แม่ทีละร้อยทีละสองร้อย

ก็ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับเจ้าอาวาส
ท่านต้องบอกว่าโอ๊ยศึกออกไปเถอะศึกออกไปเถอะ
ขนาดนี้เจ้าอาวาสยังไล่ให้ศึกอะ

ใช่ค่ะแล้วในงานศพของพ่อเลี้ยงนั้น
นักข่าวคุยกับแม่ของผู้ตาย
บอกว่าจริงลูกแม่สุขภาพแข็งแรง

แต่ที่เสียชีวิตก็แม่เชื่อในเรื่องเวรกรรม

ตำรวจบอกแล้วนะ ต้องดำเนินคดีแหละ

แล้วเดี๋ยวรอด้วยว่าเอ๊ะพ่อเลี้ยงที่เสียชีวิตอะ

เพราะว่าเพื่อนบ้านเขาบอกไงจังหวะนั้น
พ่อเลี้ยงช็อกแล้วก็ฟุบหมดสติไปเลยนะคะ ครับ